วันที่สุดท้าย
เรื่องเป็นต่อยังไงครับคุณต้าว่ะ
เรื่องเป็นมายังไงคะคุณป้าคะ สอบตรงนี้แหละ
อยากเป็นมาถูกข่าวหาค่ะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เห็นอะไร
พูดไม่ออก ให้ทนายเล่าแทนก็ได้
พูดไม่ออกเลยแค่นั้น

พูดไม่ออกเลยอะ
ลูกเขยเป็นคนฟ้องแม่ยาย
ว่ายักยอกหวยสิบสองล้านไป

เพราะอีกฝ่ายนี่เป็นลูกเขยเขานะ
มันมีเหยื่อจากคนที่คิดไปเองว่าตัวเองถูกหวยเนี่ย
ตกอยู่ในเมืองไทยเยอะนะครับ

บางคนก็เก้าสิบล้านหกสิบล้านสามสิบล้าน

ตั้งแต่สื่อเล่นหวยกันเยอะเนี่ย
ปรากฏมีชาวบ้านคิดว่าตัวเองถูกหวยเยอะนะครับ
วันนี้ผมเลยเอาเหยื่อที่มีคนคิดว่าตัวเองถูกหวยเนี่ย

เกือบต้องประกันตัวหลายแสนบาทเนี่ย
แล้วคนในจังหวัดนั้นเนี่ยในแถวหมู่บ้านยายเขาเนี่ย

วันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับใครครับ

คิดมากค่ะแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ

คือมันเป็นคดีหวยก็จริงแต่ว่ามันมีความเป็นเนื้อหา
ของชีวิตครอบครัวหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ
ทนายรณรงค์มาวันนี้แล้วก็พาไปร้องตำรวจ
เพราะว่ามันเป็นคดีกันมาก่อนแล้วนะคะ
คดีเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีค่ะ
และที่เรากำลังพูดถึงคือลอตเตอรี่
งวดที่ออกรางวัลหนึ่งเมษายนนะคะ

มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งคือต้องเรียกเขาว่าเด็กนะคะ
มีเด็กผู้ชายคนนึงนะคะ

แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ

ก็คือลูกสาวของครอบครัวนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
ลูกสาวเอาไปฝากแม่
ก็คือคนนี้แหละที่มาร้องตำรวจนะคะ
แล้วแม่ของแฟนสาวตัวเอง

แล้วก็สู้คดีกันสั้นค่ะ

จบที่ตอนไต่สวนคือว่าสารท่านไม่รับฟ้องนะคะ
ทีนี้ในสองใบนี้ตามข่าวนะ
ใบนี้ตามข่าวเนี่ยนะคะ๑ใบเนี่ยมีคนมาขึ้นเงินไปแล้ว
โดยที่มีเจ้าของและเจ้าของไม่ใช่

ไม่ใช่ญาติกับแฟนสาวของตัวเอง
และก็ไม่ใช่ตัวเองด้วยนะคะ

วันนี้ที่ทนายรณรงค์พามาเนี่ยคือว่า
ทางคุณแม่ของเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ก็ร้องเพื่อที่จะให้ตรวจสอบเด็กผู้ชายกลับ

เพราะว่าเขาเจอกันเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
เด็กผู้หญิงลูกคุณแม่อยู่ม๒
แฟนคือเด็กผู้ชายที่อ้างว่าถูกลอตเตอรี่เนี่ย

แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านเด็กผู้ชาย

พ่อแม่ทางเด็กผู้ชายก็รับรู้รับทราบนะคะ
แล้วก็เรื่องที่มันมาเนี่ย
เพราะคิดว่าน่าจะมาจากความไม่พอใจที่แม่ฝ่ายหญิง
ไปบอกว่าให้มาผูกข้อไม้ข้อมือมาพูดกันให้รู้เรื่องนะคะ

ก็เลยพูดง่ายนะคะ

เรามาดูรายละเอียดกันว่าแล้วมันจะพิสูจน์ยังไง
ทำไมมันต้องไปถึงศาลทำไมมันเป็นคดีได้ขนาดนี้

ทำไมไม่ร่วมกันพิสูจน์ร่วมกันหาคุยกันดี

คุณแม่ก็คือคุณมานิดเต็มปักศรีนะคะ

เรียนได้เห็นเนี่ย ได้เห็นว่าคนที่เป็นโจทย์ฟ้องของคดี

ดิฉันบอกอายุถูกคืออายุปัจจุบันเขานะ

คุณแม่และคุณป้าที่เรียกว่าคุณแม่เนี่ย

ลูกสาวคนนี้เป็นคนเล็กใช่ไหมคะอายุสิบสี่ สิบสี่ ค่ะ

เล่าถูกตามข่าวใช่ไหมแม่ว่าลูกสาว ก็คบหากับเด็กผู้ชายคนนี้

เรื่องมันมาเกิดตอนงวดวันที่หนึ่งเมษายนของปีนี้

แล้วสารเพิ่งตัดสินไปยกฟ้อง

เอางี้นะคนอ่านข่าวน่าจะจบนะทนายรณรงค์

ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์ทางกฎหมายของทางนี้ก็คือดำเนินคดีกลับ เพราะตอนนี้ลูกสาวก็ยังอยู่กับเขาก็ยังไม่เอามาคืนแม่เขา แต่เด็กเขารักกันชอบกันไม่ใช่เหรอคะ แต่ผู้ปกครองเขาไม่

หนีหรือว่าก็รู้แหละ
ก็รู้แหละว่าเขาคบกันไปอยู่ที่ไหนยังไงเป็นหลักเป็นแหล่ง

ยังไงสถานะตอนนี้คือยังไง

ค่ะไปอยู่กินกับเขาตั้งแต่นู้นแหละไม่มาสักทีเลย
อ้าวแล้วน้องผู้หญิงไปไปมามาบ้านแม่ไหม
ไม่ค่อยมาช่วงไม่ค่อยมาเลย
มามาเดือนละกี่ครั้ง
แต่มีเรื่องกันมันไม่มา

เขาเอาลูกไปด้วยลูกชายลูกสาวฉันก็เอาไปด้วย

เขาก่อสร้างนะเขาเอาไปหมดเลยอะอยู่แต่ตากับยายก่อสร้างอยู่ไหน
ผู้ชายเขาเขาทำงานก่อสร้างอ๋อมันก็ต้องย้ายไปเรื่อยนะ

เอาไปด้วยอะไม่ให้อยู่เขาไม่ให้อยู่บ้านนะก็เอาไปด้วยค่ะ
เจอหน้าลูกสาวตัวเองครั้งครั้งล่าสุดเนี่ย

รอบล่าสุดคือวันที่เท่าไหร่นะแม่ สามสิบ

คุณผู้ชมบางส่วนที่ฉันจะพูดข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะคะ
เพราะว่าคุยกับคุณแม่แล้วก็คุณป้านอกรอบมาแล้ว
คือเด็กเนี่ยเขาเจอกันตอนเด็กผู้หญิงม๒เด็กผู้ชายม๓

อยู่ในอำเภอห้วยแถลงจังหวัดบุรีรำ

แล้วก็พอพบกันก็ชอบพอกันแหละ

น้องผู้หญิงลูกสาวคุณแม่ก็ย้ายไปอยู่

บ้านแม่กับบ้านเด็กผู้ชายบ้านแม่น่ะ
กับบ้านเด็กผู้ชายบ้านแม่เด็กผู้ชายน่ะห่างกัน

สิบโล อำเภอเดียวกันนี่ จ้ะ

เลยเป็นที่มาที่มันมีข่าวว่าไปแจ้งความไว้ที่ทั้งสพห้วยแถลงสพหนองหงเหรอ

แล้วคือตามข่าวนะเด็กผู้ชายเขาบอกว่าเขาไปซื้อ
ลอตเตอรี่สาขาร้านที่มันอยู่หน้า
ธนาคาร ธนาคารอยู่อำเภอ ค่ะ

ตกลงว่าคดีเนี่ย

ที่มาแจ้งไว้ตำรวจเองก็ทำสำนวนนะครับ
แล้วก็เขาก็แจ้งไว้๓คนด้วยที่มาแจ้งความที่สพนหงษ์
มาแจ้งไว้สามคนมีแม่แล้วก็มียาย

ใช่ไหมคุณแม่มีลูกสองคน
เดี๋ยวแล้วยังไงอะแล้วตำรวจยังต้องทำคดีต่อไหมคะ

แต่สารชั้นต้นท่านไม่รับฟ้องแล้วนี่ กันเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องเอาสำนวนที่ท่านไม่รับฟ้องไปยื่นที่โรงพัก
ห้วยแถลงทั้งหนองหงเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ใครเอาไปยื่นทางฝั่งนี้หรือว่าทางฝั่ง

ว่ามันจบแล้วจะได้ไม่ต้องมาออกหมายเรียกหมายจับทางนี้เขา

อ้าวแล้วเขาอาจจะอุทธรณ์หรือเปล่า?

พอสารตัดสินวันนั้นก็ไม่มองหน้าก้มกันอย่างเดียว

วันที่ศาลท่านตัดสินเนี่ยนะคะ
ทางบ้านแม่มีใครไปบ้าง

มีลูกสาวคนโตกับลูกสาวป้า

มีแม่สุดเขตแล้วก็สุดเขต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

มันเป็นเด็กที่ว่าถ้าเสียงดังนะกลัวมันจะสั่นมันกลัว
มันเล็กอะมันเหมือนคนแบบกลัว

นี่ถ้ามาเจอดิฉันนี่สงสัย
มันจะทำอะไรไม่ถูกหรอกมันจะสั่น
ดิฉันก็เสียงดังคือเขากลัวเสียงดัง
ทีนี้มันรักเขาเนอะ
เขาก็จะพูดอย่างนู้นอย่างนี้มันก็
คุณแม่กับคุณป้าแสดงว่าวันนั้นเจอหน้า
แต่น้องไม่สบตาเนอะน้องไม่สบตาแล้ว

ไม่รับฟ้องไม่มีมูลใช่ไหมสรุปอย่างนี้นะไม่รับฟ้องไม่มีมูลพอศาลท่านอ่านเสร็จปุ๊บก่อนแยกย้ายกลับบ้านได้ทักกันไหม
ตัวเด็กผู้ชายแม่เด็กผู้ชาย
พ่อเด็กผู้ชายญาติญาติทางบ้านนู้นเขามาพูดอะไรไหมคะ?

ครอบครัวนี้ไม่เคยก่อนเด็กสองคนนี้มาชอบพอกันไม่เคยรู้จัก
เคยจ้ะไม่เคยเลยบ้านอยู่ห่างกันเราเราสิบโลจ้ะอ่าไม่ไม่รู้จักกันแหละ
ตอนที่ตอนที่พอรู้ว่าลูกสาวเรากับลูกชายเขาชอบพอกันเนี่ย
ค่ะ มีเรื่องมีราวทะเลาะเถียงกันอะไรไหมคะ ไม่ไม่เถียงไม่อะไรบอก
บอกให้เขามาตบมาแต่งขึ้นผีขึ้นสางนี่แหละตาม ก็ตามประเพณีเราใช่ไหม ประเพณีค่ะ
ชอบชอบพอกันไม่เป็นไรมาทำให้มันถูกซะ จ้าใช่บอกเขาอย่างนั้นแหละ
เราไปตั้งเงื่อนไขเราไปเรียกสินสอด ไม่เรียกเลย ไม่ไม่ไม่ได้เรียกเลย
แต่เขาจะทำให้นะไม่ได้เรียกเลยไม่ได้ ที่แรกพูดอย่างนี้นะ
ให้เด็กมันชอบกันแล้วเราก็ให้เขามาขึ้นผีให้ก็ให้มันหากินไป
น้องเขาคบกันอยู่นานไหมก่อนที่ลูกสาวเราจะไปอยู่ที่บ้านเขา
ไม่รู้นานไม่นานไปโรงเรียนเนอะ ก็ ไม่รู้แม่รู้ ไหม
เขาเคยมาเล่าไหมว่านี่ตอนนี้คุยกับพี่คนนี้อยู่พี่คนนี้เขามาจีบหนูนะ
โทรศัพท์เขายังไม่ให้ได้ยินเลยอะเขากลัวแม่ด่า เอาเด็กวัยรุ่นเนอะ
จ้ะวัยรุ่นค่ะทีนี้พอเขาคือที่ถามซักไซส์อย่างนี้ไม่ใช่อะไร
คือจะบอกว่าคดีนี้มันมาจากความแค้นเรื่องอื่นหรือเปล่าค่ะ
หรือว่ามันมีมูลค่ะสงสัยสงสัยสงสัยอะไร
สงสัยมันจะมีมูลแบบนี้มั้ง หมายถึงไม่ชอบพอกันน่ะเหรอ?
หมายถึงว่าสองครอบครัวได้กินกันอย่างนี้เหรอ?
ที่บอกให้มาแต่งมา อ่าแล้วแล้วตอนนั้นตอนนั้นที่บอกอะ
แม่แม่คุยกับใครคุยกับแม่แม่เขาแม่ของสุดแม่เด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายแล้วตอนคุยคุยกันดีไหม ก็เขาบอกว่า
จะให้ไปแต่งเขาก็ไม่มีเขาก็เลื่อนไปเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วก็สงการไปเรื่อย
ทีนี้เขาก็ว่าเด็กมันไม่มีความรับผิดชอบกันหรอกเขาว่าอืม
เลี่ยงกันไม่ได้หรอก อยู่กันแล้วมันก็เบื่อกันเขาว่าอย่างนี้เนาะ ไปเดี๋ยวมันก็ทิ้งกันอ๋อ
อันนี้คือเขาพูด อะแล้วยังไง จ้าเขาพูด
ก็ดูพูดกันก็เข้าใจหรือเข้าใจแต่ทางนู้นไหนก็ไม่เข้าใจ
หมายถึงว่าคือมันมีครั้งไหนคุยกันหลายครั้งไหม?
ไม่ คุยกี่ครั้งเรื่องนี้โทรไปสองครั้งเอง
ทะเลาะกันไหม ก็ไม่ทะเลาะบอกดีๆแหละค่ะบอก เขามาตบมาแต่งดีๆนี่แหละ อ่า
ก็ไม่ได้เรียกร้องเท่าไหร่ก็ไม่เรียกร้องนะ
บอกเขามาทำตามประเพณีน่ะ พอจะนึกออก
ค่ะ ก่อนก่อนที่จะมีเรื่องลอตเตอรี่นะ
ก่อนจะมีเรื่องลอตเตอรี่ลูกสาวเรากลับมาหาเราบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อย มาเดือนกี่ครั้ง
ก่อนก่อนมีเรื่องลอตเตอรี่นะ มันมาครั้งสองครั้งมาขอตังค์แม่
มาแป๊บเดียวเขาก็ไปล่ะขอตังค์ก็ให้ร้อยครึ่งร้อยเราไม่มีเนอะ

เผื่อให้ลูกไปซื้อขนมซื้ออะไรกินรวยรุ่นเขาอะ

ไม่ไม่นานมาแป๊บเดียวเขาก็กลับ

ไม่ ไม่มันอยู่ข้างนอกนู้นไม่ได้เข้าบ้านนะอยู่ถนนนู่น

วันที่หนึ่งเมษายน เล่าให้ฟังหน่อยเท่าที่จำได้เกิดอะไรขึ้นคะ

เมษายนหกหนึ่งหวยออกวันนั้น

เขาว่าเขาพูดเรื่องหวยนี่แหละพูดเรื่องหวยกลัวเขาทำร้ายลูกน่ะ
ทำร้ายน้องอิ๋วเนอะจะไปเอาลูกมาเขาก็แต่งเสื้อผ้ากระเป๋า
โยนลงล่างเลยนะ โยนทิ้ง โยนทิ้งเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันที่หนึ่งเมษาเราจะไปเอาลูกกลับบ้าน ทำไมทำไมวันที่หนึ่งเมษา ค่ะ
ต้องไปเอาลูกกลับบ้านเขาอยู่กันมาตั้งแต่ปลายปีแล้วนี่
จะไปเอามาเอามาบ้านเพราะว่าเขาบอกว่าทางนี้ถูกเอาหวย
กลัวเขาทำบาปลูกไงเอาหวยมาให้แม่ทีนี้แม่ไม่ไม่ว่า
แม่ว่าไม่ได้เอามาให้จ้ะ เรื่องตอนที่จะเอาลูกกลับบ้าน
มันเกิดหลังจากที่เขาบอกเรื่องลอตเตอรี่กับเราใช่ไหม ค่ะ จ้ะ
แสดงว่าทะเลาะกันวันนั้นด้วย ทะเลาะสิทะเลาะ
เราไม่ได้เอา อ่าคือไม่กำลังจะลำดับความว่า
พอมันมีเรื่องลอตเตอรี่ของวันนั้นมันก็เลยยิ่งทะเลาะกัน
ถึงกับพาลูกสาวกลับบ้านใช่ไหม จ้ะกลับวันนั้น
แสดงว่ามันมีเรื่องลอตเตอรี่มาก่อนถูกไหมคะไม่ใช่อยู่ดีเราจะไปพาลูกกลับบ้าน
มันมีเรื่องอย่างนี้ด้วย วันอะงั้นเล่าตามลำดับเลยแม่
วันนั้นเรื่องลอตเตอรี่มันเกิดขึ้นจากยังไงลูกสาวเอาลอตเตอรี่มาให้
ยังไงอะ ไม่ได้เอามา ให้ เขาว่าเอามาให้แต่ไม่มีอะไรมาเลย ไม่ได้เอามาให้ไม่มีไม่เห็นด้วย เขาว่าเขา เอามาให้ แต่มันไม่ได้เอามา ให้จ้ะจ้ะ นั่งนั่งถนัดไหมระวังอ่าเดี๋ยว ลื่น
แต่มันว่านเอามาให้ให้อยู่ไหนไม่เห็นไม่มีเลยอะ อ่า พูดได้ลูกสาวมาหาป่ะคะ
วันนั้นน่ะ เขามาขอตังค์อะ เขามาหาแม่ไหม มากี่โมง
มาช่วงตอนเย็นประมาณสี่โมงแหละค่ะตอนเย็นจ้ะ
เงินมากับใคร แล้วยังไงต่อ มากับแฟนเขาแหละ มาขอตังค์แม่ว่า
แม่ขอตังค์แน่ภาษาอีสาน ก็ให้เขาร้อยหนึ่ง เออว้าวโลด
แล้วไงต่อจ๊ะ เขาก็ไม่พูดอะไรนะเขาก็ไปแฟนเขาคอยอยู่ถนนนู่นน่ะ
ไอ้แดนน่ะมันไม่เข้ามานะได้ตังค์ก็วิ่งขึ้นมอไซค์กันผ่านไป
ไปไหนไม่รู้ไปกลับบ้านไปอะไรไม่รู้มันมันไม่พูดขอตังค์
ตอนนั้นกี่โมงขออีกที สี่โมงอะ แล้วไงต่อ สี่ สี่โมงเย็น เขาก็ให้ตังค์เขาก็ไปเลยอะ
ให้เขาไปเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง อ่าแล้วไงต่อ ร้อยหนึ่ง มันไม่มีเนาะ
แล้วพอสี่โมงมาเอาตังค์ไปแล้วไงต่อวันนั้น มันก็ไปไปเลยนะ
ไม่ได้พูดกับแม่ก็ไปเลยล่ะกลับบ้านมันเลยอะ เดี๋ยวก็ว่าถูกหวย
ว่าถูกหวยเนี่ยว่ายังไงคะว่าถูกหวยมาพูดให้แม่ฟังว่าถูกหวย
พูดที่ไหน โทรมาใช่ไหมจ๊ะ เอาตังค์ไปแล้ว พูดในโทรศัพท์บอก จ้า
โทรกลับมาโทรกลับมากี่โมง ค่ำแล้วประมาณทุ่มนั่นแหละ
มาบอกค่ะมาบอกอ่าแล้วไงต่อ บอกเพื่อน นี่ดูนั่งกันไม่ถนัดเลย
หนาวหรือยังไงกลัวเดี๋ยวตกเก้าอี้อาจจะ
ยังไงต่อจ๊ะ บอกว่าถูกหวย ทีนี้แม่ว่ากับยายว่า อืม

ยายก็บอกอย่างนี้อย่าไปเชื่อมันนะ

โกหกไปแม่โกหกไปเรื่อย
เล่นไปมันถือว่าของสนุกแล้วมั้ง

ค่ะ ถูกรางวัลอะไร วันที่หนึ่ง

เพราะว่าลูกเคยโกหกมาบ่อยไม่เชื่อเลย

โกหกเรื่องอื่นก็โกหกเหมือนกัน
แต่เรื่องลอตเตอรี่เคยไหมไม่เคย

แล้วเขาบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่า อ่าแล้ว ไงต่อ ค่ะ แต่ไม่เชื่อมันหรอกไม่ เชื่อ ไม่เชื่อ อ่าแล้วไงแล้วไง ก็บอกว่า ไม่

อ่าแล้วแม่คุยกับเขายังไง

ถึงไปเอาลูกเขากลับไปเอาลูกกลับมาบ้านยังไงจ๊ะ?
ก็แม่สุดเขตบอกมาเอาลูกไป

เขาเอาโทรศัพท์ลูกแม่ไปคุยหรือเขาโทรมาใหม่

แล้วจบบทจบที่คุยกันยังไงคะ?

ลูกกลับเขาจะแยกกันให้เขาจะเอาลูกเขาไปนู่นขึ้นไปด้วยขึ้นไปทำ
มันทำอะไรก็ไม่เป็นจ้ะ ลูกสาวทำอะไรไม่เป็นจ้ะ
หุงข้าวซักผ้าก็ไม่เป็นให้แต่ตากับยายทำให้กิน
อ่าอ่าแล้วไงอีกคะ เขาพูดเรื่องลอตเตอรี่ไหม ไม่

ไม่พูด ไม่พูด ค่ะตอนนั้นไม่ได้พูด เขาไม่ได้พูด
แล้วเขาพูดตอนไหน เขาพูดทีหลัง
ตอนไหนคือวันนั้นไหม
วันที่หนึ่งบ่ที่ว่าเขานัดให้ไปขึ้นเงินขึ้นหยังอะ ที่หนึ่งนั่นแหละ
วันที่หนึ่งที่บอกว่าให้ทางนี้ไปหาเขาเขาจะพาไปขึ้นเงิน
เอาวันที่หนึ่งเมษายนก่อนนะ คุยกันคืนนั้นเขาให้ไปเอาลูกสาวกลับ จ้ะ จ้ะ
เขาไม่ถามถึงเรื่องลอตเตอรี่เหรอ ไม่ถาม
เราไปเอาลูกสาวเรากลับมา ทำไมลูกสาวเรายอมกลับมาล่ะคะ จ้ะ มา

ทำไมถึงยอมกลับ มันไม่รู้

แล้วเด็กผู้ชายเขายอมให้เอาแฟนเขากลับเหรอคะ เอามา

แล้วเราเราไปเอาลูกสาวเรากลับหรือเขาพาลูกสาวเรามาส่ง
ไปเอาเองไปเอาอยู่บ้านเลย
แล้วเขาทวงเรื่องลอตเตอรี่ไหมไม่ทวง

ไม่ทวงนะเพิ่งมามีเรื่องที่ไปแจ้งตำรวจนี่แหละ
มีทวงลอตเตอรี่ขึ้นมา
ตเตอรี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจใครไปแจ้งคะ ใครไปแจ้งใครไป ไปแจ้งว่า ที่เขาไป
ไปแจ้งบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่สองใบเขาไปแจ้งแล้ว แล้วพอเขาไปแจ้งแล้วเขาค่อยโทรมาบอกเรา

ทางเขาก็โทรมาบอกว่าเขาไปแจ้งเรียบร้อยแล้ว

เขาบอกว่าไอ้ลูกชายเขาเอามาให้แม่ยาย

ทีนี้แม่ยายบอกไม่ได้เอามาให้

มันก็บอกเอามาให้ที่อยู่ในครัว

ทีนี้ทางนี้ก็บอกว่าไม่เห็นไม่เคยเอามาให้

อันนี้ตอนที่เขาโทรมาบอกเรื่องลอตเตอรี่

แม่เด็กผู้ชายโทรหรือเด็กผู้ชายโทร

บอกบอกแล้วมึงถูกจริงเหรอ

แต่เงินซื้อกินยังไม่มีเลย

พอมันกลับไปกลับเข้าอีก

ลูกสาวรู้ไหมว่าทางบ้านผู้ชายเขาไปแจ้งความไว้แล้ว

ที่ไปแจ้งไว้ที่สพห้วยแถลง
แจ้งตั้งแต่ต้นเดือนเลยเหมือนกัน

แล้วก็ไปแจ้งไว้ที่หนองหงอีก

แต่ทีนี้ไปยื่นฟ้อง

กลางเดือนเมษายนที่ไปยื่นฟ้อง ครับ

จะรอทางตำรวจส่งอายการฟ้อง

ทีนี้ที่ฉันเห็นคู่ความเนี่ยนะโจทย์นี่เด็กชาย
ตกลงเด็กมีอำนาจในการแบบ

ต้องขอความยินยอมจากบิดามันดา

ซึ่งบิดามันดาเขาเซ็นอนุญาตให้

เขาเป็นโจทยื่นใช่ไหมคะเวลาขึ้นสารต้องมีอะไร

รอนานกว่าจะได้สืบพยาน

คุณแม่ไปขึ้นศาลกี่ครั้งคะ

แล้วเขาทางคนที่ฟ้องเนี่ย

นี่ ใบนี้ไง

เหรออุ้ยไม่ได้สิเดี๋ยวผู้พิพากษาท่านดุนะอย่างนี้ใช่ไหม
ที่ที่เขาไปเรียกเราไก่เกลี่ย ไก่เกลี่ย

เป็นยังไง คือเขา
กว่าจะได้สืบพยานกันก็คือ สาม ครั้ง จ้ะ
ชี้หน้าแม่ยายเลย มันบอก เอามาให้แม่ ให้แม่ คนนี้อยู่ในครัวมัน บอกอย่างนี้ ให้แม่เนี่ยแม่ยายเนี่ย ในครัว แต่มันไม่มองหน้านะมันชี้มันไม่มอง หน้าหรอก ว่าไง เอามาให้อยู่ใน ครัวค่ะอืม อืม อืม ตอนตอนที่เขามาชี้อย่างนี้พ่อแม่เด็กผู้ชายเขาอยู่ด้วยไหม แล้ว ลูกสาวเราอยู่ไหมจ๊ะ?อยู่แม่มันอยู่อยู่ แม่

ลูกสาวเขาไม่ให้มา จ้ะ ทีนี้เราไม่มา ไม่ให้มาวันนั้นอะ ค่ะ

คืออย่างนี้มันมีการไปตรวจกับกองสลากแล้ว

ใบต้องถูกสองใบถึงจะได้สิบสองล้านใช่ไหม
ตามข่าวเนี่ยคือหนึ่งใบมีคนไปขึ้นแล้ว

ทีนี้ในส่วนของ
บ้านบ้านทางฝั่งผู้ชาย
นอกเหนือจากตัวเด็กผู้ชาย

ทางเรามีใครบ้าง ยังไม่มียังไม่มีเป็น

เราไปนั่งฟังนั่งฟัง

สารท่านนัดสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา

ทีนี้จนถึงตอนนี้นะคะ

เพราะเอางี้นะเอางี้นะคือแฟน

และมีการแจ้งความไว้ที่โรงพักสองแห่ง
นี่เขาก็ต้องไปแก้ข้อเก่าหาที่โรงพักสองแห่ง

จึงต้องให้ทางตำรวจกองปราบปรามเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเรื่อง

เคยมีคำสั่งว่าให้รวบรวมคดีหวย

ผมเองก็อยากรู้ว่าหวยมันมีถูกจริงไหม

เราพยายามต่อสายน้องผู้หญิงอยู่นะคะ
ว่าตกลงยืนยันไหมเรื่องมันเป็นยังไง
จะเล่าเหมือนกันไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือเราเนี่ยติดต่อลูกสาวคุณแม่ไว้นะคะ

ทางคุณแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ย

คุณแม่คุณแม่อีกหนึ่งคุณแม่สวัสดีค่ะ

ไม่รู้ว่าอยากคุยอ้าวยังไงคะ

จริงไม่จริงเขารู้อยู่อยู่สี่คน
ไม่พูดจริงอยู่แดนแล้วก็อิ๋วแล้วก็แม่แล้วก็ยายเขา

นอกจากนั้นเราไม่รู้เราเริ่มลูกสาวกับลูกชาย
แค่โทรมาบอกว่าแม่ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ทีนี้แม่ถามว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหน
ลูกบอกว่าเอาไปให้แม่ยายขึ้น

แล้วทำไมเขาต้องเอามาให้แม่ยายเขาขึ้นล่ะคะ
เพราะว่าหนูเพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่บ้านค่ะแม่มาทำงานอยู่สะแก้ว

แม่บอกว่าให้เอาหวยลอตเตอรี่ไปให้เขา
แม่ไหนโทรหาแม่
แม่อิ๋วโทรหาอิ๋วบอกว่าอิ๋วถึงลอตเตอรี่แล้ว
บอกว่าให้อิ๋วเอาลอตเตอรี่ไปให้แม่
เดี๋ยวนะลอตเตอรี่เนี่ยผู้ชาย
เด็กผู้ชายซื้อหรือเด็กผู้หญิงซื้อคะ

ลูกชายซื้อค่ะเออแล้วทำไม
แล้วทำไมคุณแม่คุณแม่คุณแม่เด็กผู้หญิงเขาสั่งลูกชายคุณแม่ได้ด้วยเหรอ?
เขาเป็นลูกเป็นลูกสะพ้ายค่ะลูกชายกับลูกเขยอยู่ด้วยกันใช่น้อง
น้องผู้ชายเขาเชื่อคุณแม่อิ๋วด้วยเหรอคะ?
เขาบอกว่าไว้ใจแม่เขาก็เหมือนแม่แม่แม่เขา

แม่เขาสนิทกับแม่อิ๋วไหมลูกชายแม่น่ะ
ก็เขาไปมาหาสู่ไม่รู้ว่าบ่อยไม่บ่อย
แม่ยังอยู่ไหมแม่แม่จ๋า
แม่เดี๋ยวลองโทรใหม่
ปกติคุณแม่น้องผู้หญิง

แม่น้องผู้หญิงกับคุณแม่เมื่อสักครู่นี้คุยกันบ่อยไหม
ไม่ได้บ่อยไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อเลย

คุณผู้ชมค่ะเหลือเวลาน้อยด้วย
โอ๊ยไม่รู้จะพูดว่ายังไง ครับ เอาเอา

ยังไงคือลูกชายเราก็นับว่าแม่อิ๋วอะ
เป็นแม่ใช่ไหมก็เลยไว้ใจ
แล้วยังไงแม่เขาเคย
เขาก็โทรมาบอกแม่แม่บอกว่า
ถ้าถูกลอตเตอรี่จริงเอาโทรศัพท์พี่ชายเขาไปโทร

ทีนี้เขากลับไปเขาบอกว่า
คนซื้อน้อยเอาหวยลอตเตอรี่ไปขึ้นแล้ว
แม่เขาว่าให้เอาหวยลอตเตอรี่คนชื่อน้อยไปขึ้นแล้ว
ทีนี้เขาก็เลยกลับบ้านกลับบ้านแล้วก็โทรหาแม่
แม่ผมถือหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แม่ก็เลยว่าหวยลอตเตอรี่วันที่หนึ่งตัวไหน

รู้ว่าลูกชายถูกลอตเตอรี่วันที่เท่าไหร่จ๊ะ?

แล้วก็เอาหวยลอตเตอรี่ไปให้แม่ยายเขาแล้วก็โทรบอกแม่

แล้วเขาบอกแล้วตกลงเขาได้ถ่ายรูปไหม?
เขาไม่ได้ถ่ายค่ะโทรศัพท์เสียทั้งสองคนเลย

เดี๋ยวแล้วเขาโทรหาแม่เขาใช้โทรศัพท์ใครคะ
โทรศัพท์พี่ชายเขาค่ะลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วเขาไม่ยืมโทรศัพท์พี่ชายลูกพี่ลูกน้องเขาถ่ายรูปล่ะคะ
ก็แม่บอกให้เขาเอาโทรศัพท์ไปถ่าย
แล้วทีนี้เขาก็เอาไปบ้านแฟนเขา
ทีนี้ก็ไปเอาไปเอาจากบ้านพี่ชายเขาแล้วทีนี้

แม่เขาบอกว่าให้เอาหอยลอตเตอรี่ให้พี่น้อยเอาไปขึ้นแล้ว
ทีนี้สองคนเขาเลยกลับบ้านมาเขาบอกว่า
แม่ผมถ่ายไม่ทันหรอกเพราะว่าหวยลอตเตอรี่นั้น

จังหวะตอนที่
จังหวะตอนที่ขอยืมโทรศัพท์พี่ชายโทรหาแม่แฟนเนี่ยนะ

ยังไม่อยู่ค่ะเอาไปแล้วถึงโทรบอกแม่

แล้วเขาเซ็นชื่อเขาไว้ข้างหลังไหมคะ
ก็เขาว่าเขาเซ็นไว้ใบหนึ่งค่ะ

มันชุดที่เท่าไหร่กับชุดที่เท่าไหร่คะ
จำไม่ได้ค่ะชุดที่เท่าไหร่ชุดนี้ก็จำไม่ได้เพราะว่า
เด็กจำไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าชุดที่เท่าไหร่จะให้ระบุชุด

แต่ตัวเองก็ไม่ดูชุดดูเห็นโรคของตัวเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเขาบอกเขาเซ็นไว้กี่ใบนะแม่

มีอยู่สองใบในมือทำไมเซ็นใบเดียว

อันนี้ก็ไม่ทราบเขาเหมือนกันแต่ก็เซ็นไว้ใบหนึ่ง
ใบที่เซ็นจำชุดไม่ได้ จำชุดไม่ได้ค่ะ
ใบที่ไม่เซ็นจำชุดได้ไหม?

เท่าไหร่ สองใบซื้อมาสองใบใบ

แม่มันแยกกันเหรอ ติดกันค่ะมันเป็นหวยชุดติดกันค่ะ
อ่าติดกันแล้วเขาเขาทำยังไงกันไว้

มันใส่ซองหรือว่ามันมันเย็บติดใส่ซองใส่ซองขาว

ซื้อมาก็ร้อยหก

ขาย ถูกๆนะเออ หน้า ธนาคารไทย พาณิชย์
แต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านไหนแต่เขาซื้อกับผู้หญิง
อ่า
อันนี้คือเขาเล่าให้ฟังใช่ไหม

เขาซื้อเขาซื้อลอตเตอรี่ประจำไหมคะแม่?

วันนั้นเขาเอาขอตังค์ยายไปซื้อ

แล้วเอาไปทอนยายกี่บาทคะ?
ไม่ได้ทอนค่ะเข้าไปซื้อนอกนั้นเข้าไปซื้อเนื้อย่าง

ลูกคุณแม่และครอบครัวคุณแม่นี่มีเงินพอสมควรนะ

มีบอกตรงว่าถ้ามีไม่มีค่ะหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
อ่าอ่าอืมตัดไม้ขายทุกวันนะคะบอกตรงตรงอ่า
ทีนี้คุณแม่คือพอเซ็นไว้ใบเดียวรูปก็ไม่ได้ถ่าย
แล้ว เอางี้นะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราได้นัดคุยกันอีก ค่ะ

แม่ สารท่านไม่รับฟ้องแล้วไม่มีมูล

ก็อยู่ที่ศาลนะคะก็อยู่ที่ทนาย
ทนายบอกทนายบอกว่าแม่เดี๋ยวเราสู้ต่อเลย
แบบแม่พอแล้วจบแค่นี้แล้วสารท่านไม่รับแล้ว
ก็อยู่ที่ทนายค่ะต้องฟังทนายค่ะ
เหรอแล้วคุยกับทนายยังคะ

ตอนนี้ขอไม่พูดนะคะ

คุณแม่บัวตันกับจอมขวัญหรือยังไง

อ้าวแล้วพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้มาไหม
ขอถามทนายก่อนค่ะขอคุยกับทนายก่อน
เอางี้เดี๋ยวเราคุยกับทนายแม่ให้

แม่ถ้าสมมุติตกลงมางั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะ

ตอนแรกที่เราติดต่อคือติดต่อลูกสาวของคุณแม่ทางนี้ไว้
นะคะ ทางนี้พูดแค่นี้วันนี้ค่ะ
วันนี้เพราะเวลาหมดแล้วอันนี้ว่าจะให้พูดไม่ต้องแล้ว
แต่คุณต้องมาทุกครั้งให้ได้นะ อ่าเดี๋ยวตามกันต่อ ครับ
เพราะถ้าขึ้นสู่ศาลแล้วสมมุตินะทางนู้นสู้ต่อ
อันนี้ยังต้องไปต่อถูกไหมคะว่าจะสู้คดีกันแบบไหน
หลักฐานมายื่นอะไรแม่เห็นคดีนี้แล้วเดี๋ยวปลายเดือนต้องคุยอีกคดีนึงค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ค่ะ หมดเวลาของรายการวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอน
รอเล่าอีกหลายเรื่องวันนี้สวัสดีค่ะ